มาดูลุงคนนี้ขับรถสายไปสายมา
จนเจ้าหน้าที่สายตรวจต้องมาดักหน้ารถ
แล้วก็ขอให้ลุงเป่า
เป่าอะไรรู้ไหมคุณเป่าเครื่องตรวจแอลกอฮอล์ ค่ะ
ลุงบอกผมไม่เป่าผมไม่เป่า
ตำรวจทำไงตำรวจบอกงั้นไปที่โรงพักก่อน
แล้วตำรวจต้องขึ้นไปขับรถคันนี้เพราะลุงคงขับไม่ไหว
ตำรวจก็ขับรถคันนี้ไปถึงสถานีตำรวจ
แล้วก็กะจะให้ลุงขึ้นไปเป่าที่โรงพัก
แต่คุณลุงคนนี้นะพอขึ้นโรงพักได้เท่านั้นแหละคุณ

โรงพักกลายเป็นสวนสัตว์ไปหมดเลยคุณ

เพราะลุงด่าตำรวจนะคุณ
เปิดประตูเข้าไปเจอตำรวจนายหนึ่ง
อย่างนี้ไอ้อย่างนี้
แล้วก็เจอตำรวจอีกนายหนึ่งก็จะอะไรอย่างนี้คุณ

ก็คือยังเมาอย่าขับขี่เขายังติดรณรงค์อยู่เลยนี่
นั่นสิแต่ตัวเองถูกตำรวจใช่เปล่านี่
ตำรวจเอาเป่าไหมเป่าไหมไม่เป่าใช่ไหมอ่า
ไม่เป่ามันขึ้นโรงพักพอขึ้นโรงพักปุ๊บนะ

หลังจากนั้นเขาก็เดินหนีลงมาที่รถอีก

นี่ตอนขึ้นโรงพักรอบแรกนะก็ยังดีอยู่นะ

แล้วหลังจากนั้นก็เดินหนีลงไปที่รถตัวเองอีก

ตำรวจก็เลยต้องไปหามเข้ามาในโรงพักแบบไหน

ตอนเปิดประตูเข้าไปเจอตำรวจนายนี้ด่าอย่างนี้ด่าตำรวจแบบนี้

หลังจากนั้นตำรวจต้องไปหามหามแบบไหนดูกันนะฮะ
ต้นจะขอทดสอบลมหายใจในการเป่าแอลกอฮอล์นะครับ

พี่พร้อมจะเป่าไหมครับ ไม่พร้อม

นั่งผมแล้วพี่เข้าไปก่อนเลยเห็นไหมเรามันจะต่อยผมเมื่อกี้เนี่ย

ดิฉันเข้าใจว่านอกจากลิ้นเปรี้ยแล้วขาเปรี้ยด้วย

ใช่ไง ใช่ฮะลืมบอกคุณผู้ชมเลยว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่จุดไหนยังไง
เกิดที่ตัวเมืองชัยนาธนะคุณนะเพราะรถตู้ของคุณลุงคนนี้
คนขับคุณลุงคนนี้คือนายทวีงามขำอายุห้าสิบเก้าปี
ตอนตำรวจไปเจอตอนแรกสภาพมึนเมาพูดจาไม่รู้เรื่องเลย
ตำรวจก็เลยต้องเชิญตัวมาที่สพเมืองชัยนาธ
มาถึงไม่ยอมเป่าแอลกอฮอล์ด่าตำรวจทุกนายที่อยู่ใกล้
ของลับขู่จะตบหัวสิบเวรอีกด้วย
ทั้งหมดทั้งมวลก็เลยเป็นวีรกรรมที่ทำให้โดนลากตัวเข้าห้องขังเนี่ยนะฮะ
หลังจากเข้าห้องขังหายเมาแล้วนะฮะส่างแล้วนะฮะตำรวจตั้งข้อหา
เมาและขับขับรถโดยประมาทหวาดเสียวแล้วก็เมาสุราประพฤติตนวุ่นวาย
พ่วงไปอีกคดีก็คือดูหมินเจ้าพนักงาน

มาทั้ง สวนเลย อืม ก็เนี่ยต้องโดนด้วยอะค่ะคุณผู้ชม